มีความคืบหน้ากรณีอาการป่วยของดาบมานพนะฮะ
ดาบตำรวจมานพวงนารีครับเป็นดาบตำรวจที่น้ำหนักเนี่ยสองร้อยสิบแปดกิโลกรัม
เดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศกันแล้วกันนะฮะท่านนี้ครับ
บอกว่าเขาเป็นตำรวจสายตรวจนะฮะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยด้วยความที่ต้องเข้าเวรกลางวันบ้างกลางคืนบ้าง กินนอนผิดเวลาฮอร์โมนร่างกายทำงานผิดปกติ กลายเป็นโรคอ้วนเรื้อรังครับ จากที่เคยหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมทะยานมาสองร้อยสิบ ค่ะ อืมๆอืมอืม
ทางเลือกในการรักษาคือหนึ่งอาจจะต้องพักฟื้นยาวก็ต้องออกจากราชการ

เพราะว่าต้นทุนชีวิตมีน้อยต้องดูแลครอบครัวและลูก
ผ่าตัดเย็บกระเพาะใช้เงินสองแสนโอ้โห

เพราะว่าเข้าสู่หมวดศัลยกรรมความสวยความหล่อความงาม

ล่าสุดมีอาการปวดขาต้องลาหยุดด้วยนะครับ
เมื่อวานี้สารวัตรก็ไปเยี่ยมที่บ้านพักไปให้กำลังใจ
วันนี้ครับนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจครับ
พลตำรวจโทโสพลรัฐสิงหจารุครับ
เดินทางไปตรวจเยี่ยมอาการดาบมานพ
ดาบตำรวจมานพวงนารีครับอายุห้าสิบปี
ผบหมู่ป้องกันปราบปรามสภ.เมืองสมุทรสาคร
หลังจากที่คุณหมอตรวจดูอาการในเบื้องต้น
ตอนนี้เป็นข่าวดีครับคุณผู้ชมคุณขวัญครับ

นัดหมายให้ดาบมานพไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ครับ

เพื่อจะได้นำตัวเข้ารับการรักษาต่อไป
โดยรอบนี้จะใช้สวัสดิการของข้าราชการตำรวจในการรักษา
และไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น

ไม่ต้องกังวลเรื่องของค่าใช้จ่ายเงินเงินทองนะฮะ
ดาบมานพเองก็ยินดีที่จะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพราะว่าก่อนอันนี้ก็เห็นว่ามีการประสานกับโรงพยาบาลอื่นด้วย
ในการที่จะช่วยเหลือรักษาต่อไป
เป็นกำลังใจให้ขอให้สุขภาพแข็งแรง
แล้วก็กลับมาดูแลพี่น้องประชาชนได้เหมือนเดิม
เพราะเจ้าตัวบอกผมป่วยกายแต่ผมไม่ป่วยใจ
ผมไม่เคยย่อท้อผมจะสู้ต่อขอให้แข็งแรงแข็งแรงครับ

เพราะดาบพอให้กำลังใจคนอื่นว่าให้ดูผมเป็นตัวอย่างนะคะ